ก็น่ากลัวค่ะ คุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมครับ
คือคนงานขับรถแบ็คโฮที่เขาพวกขุดเจาะต่างเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเขาโดนหินหินขนาดมหือมาเนี่ยถล่มมาใส่
แล้วสภาพจะเป็นยังไงอะนึกภาพไม่ออกคุณผู้ชมดูค่ะ
โอ้ไม่ใช่เมืองนอกนะนี่คือที่ไทยที่เชียงรายนั่นแหละ
แล้วกู้ภัยกำลังไปช่วยเหลือคนขับแบ็คโฮลอะ
เขาโดนหินขนาดใหญ่ขนาดมหึมาถล่มทับกลิ้งลงมาทับรถแบบนี้
แล้วตรงห้องโดยสารกดทับลำตัวคนขับนะ
คนขับติดอยู่ข้างในคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนู้นน่ะ
ติดอยู่ในรถแบบนั้นนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานเอาอุปกรณ์ตัดทางมา
กว่าจะช่วยได้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็ลำเลียงตัวคนขับแบ็คโฮออกมาได้ปลอดภัย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงไซต์ขุดเจาะภูเขาหินของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านยกเจริญที่หมู่แปดอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างคนขับแบ็คโฮคือตอนนี้ขาขวาบิดผิดรูป
แล้วก็มีแผลเปิดจากการโดนหินมากดทับมาถล่มใส่
เขามีอาการเหนื่อยหอบด้วยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ประสานโรงพยาบาลสมเด็จพระยานสังวรรับตัวไปรักษาต่อไป
ดูสิข้างหน้าที่โดนกดทับมามันยู่ลงมาแบบนี้เลยอะค่ะครับ